เพราะว่าแหมฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วง
ถ้าบอกว่าประมาณตีสองตีสามได้ไหมคุณสืบสกุล
กลางดึกที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ฝนตกลงมาหนักแล้วบางคนบอกโอ้โหตกมาราทอนเลยหกชั่วโมง
ทำให้เช้านี้สภาพการจราจร
เป็นดั่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนะฮะ
บางคนบอกโอ้โหนี่มันอะไรเกิดขึ้นในกรุงเทพ
เนี่ยนะฮะ เอาจริงนี่เดี๋ยวก่อนนะคะ
นี่คือบนบนถนนหรือว่าลานจอดรถขอโทษที
บนถนนสิครับรถไปไหนไม่ได้
หยุดนิ่งแบบนี้นะครับเพราะว่าเคลื่อนที่เนี่ย
น่าจะสักประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่เอาจริงคุณสืบสกุลดิฉันทำใจเอาไว้แล้วนะ

แต่ดิฉันทำใจไว้แล้วว่าวันนี้มีสักประมาณสิบห้านาทีของข่าวเที่ยง
ตอนแรกคุณสืบสกุลอาจจะต้องอ่านข่าวคนเดียวหรือเปล่า
เพราะว่าดิฉันรถติดหนักมาก เออนะครับคุณผู้ชม

เป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเช้านี้ต้องเผชิญกับสภาพการจราจร

จนต้องนี่ครับนอนรอกันเลยทีเดียวแทบจะนอนขับอยู่แล้วนะฮะ
เพราะว่ามันขยับไปไหนไม่ได้นะครับปกติใช้เวลาเดินทางไม่ถึงยี่สิบนาที
แต่เช้าวันนี้เป็นชั่วโมงแล้วเฮลโหลสวัสดีเริ่มต้นเดือนกันยายน
ได้ดีดีจริงนี่เขาแชร์กันมาแบบนี้
คือเห็นแล้วก็เข้าใจความรู้สึกนะเอาจริงคุณผู้ชมเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนเยอะเหมือนกัน
แถวบ้านดิฉันหน่อยไหมคุณสืบสกุลคือจุดอื่นๆเนี่ยน้ำมันท่วมขังหลายพื้นที่
แถวบ้านดิฉันเส้นมหาวิทยาลัยรามคำแหงปกติเมื่อวานเนี่ยก็เลือกที่จะผ่านเส้นนี้นะ
แต่ว่ามันรถติดมาก อย่างวันนี้ตรวจสอบเรื่องสภาพการจราจรก่อนคุณผู้ชมดูสิคะ
หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงถนนรามคำแหงทั้งเส้นน่ะฝนตกมาหนัก
แล้วดูสิดูน้ำมาท่วมแบบนี้ค่ะ เออนะฮะนอกจากนี้หลายพื้นที่นะครับ
ดูกรุงเทพอีกฝั่งหนึ่งก็คือถนนแจ้งวัฒนะนะครับ
บอกว่าไม่น้อยหน้าเลยน้ำท่วมรอการระบายทำให้เดินทางลำบากมาก
เพราะว่าจริงแจ้งวัฒนะเขามีการทำรถไฟฟ้าอยู่แล้วก็มีการบีบช่องการจราจร
ฝนตกรถติดหนักเลยเขาบอกตั้งแต่ตีห้านะฮะ
ตายกันอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ดเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีคนก็เอามาแชร์อีกนะฮะก็เป็นเส้นทางหน้ามาร์เก็ต
ใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับส่วนน้ำท่วมแถวแถวหน้ามาร์เก็ตวิวที่สุวรรณภูมิ
น้ำค่อนข้างจะท่วมสูงเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหเขารายงานกันเยอะนะ
สมาชิกทวิตเตอร์ถนนรัตนาธิเบศมุ่งหน้าสะพานพระนั่งเก้า
สะพานข้ามแยกบางพลูรถนิ่งหางแถวเนี่ยโอ้โหเป็นกิโลแล้วนะฮะ
แล้วก็รังสิตตามคลองต่างก็ติดกันหนักเลยนะครับ
กรุงเทพมหานครเมื่อเช้านี้ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร
รายงานสถานการณ์ฝนตกในพื้นที่กรุงเทพมหานครในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายงานว่ามีจุดน้ำท่วมขังถึง ยี่สิบเอ็ด จุดนะครับ
อาทิสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด อโศก ห้วยขวาง สะพานควาย บางแค บางนา
ปริมาณน้ำฝนหนักสุดวัดณประตูระบายน้ำจุดคลองทวีวัฒนาหนักสุดเลย
ปริมาณน้ำฝน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตรนะครับรองลงมาก็สาหัสสากันอยู่แถวบางแค
นะครับแถวหนองแขมแล้วก็มาดินแดงแล้วก็รายงานล่าสุดบอกว่ากรุงเทพมหานคร
เร่งระบายน้ำให้เป็นปกติแล้ว สิบหก จุดจาก ยี่สิบเอ็ด จุดที่มีน้ำท่วมขัง
นะครับ ใช่ค่ะสภาพการจราจรในเช้านี้
ใครเป็นยังไงบางคนยังอยู่บนท้องถนนอยู่
ส่งข้อความมาบอกได้นะคะทางไลน์หน้าจอก็ได้
หรือว่าใครที่ดูข่าวเที่ยงอยู่ทางโซเชียล
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะไปดูที่อาคารรัฐสภา
เขาบอกเอ๊ะสร้างน้ำตกหรือเปล่า
อุ้ยคุณเขาใช้คำว่างามหน้าสภาหมื่นล้านอะดูสิ
นี่คืออาคารรัฐสภาใหม่นะฮะย่านเกียรติกายนะครับ
ปรากฏว่าโอ้โหมีภาพนี้ออกมามีน้ำตกมีน้ำไหลหลากลงมาในอาคารนะครับ
น้ำทะลักท่วมอาคารลิฟต์ฝั่งสมาชิกวุฒิสภา
ก็เกิดน้ำท่วมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่ามีการแชร์ภาพเหล่านี้กันมา

หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
จนถึงเช้าวันนี้ข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่สังกัดรัฐสภา
ได้มีการส่งต่อคลิปขนาดสั้น
ให้เห็นภาพน้ำไหลรอการประบายภายในอาคาร
สัปยสภาสถาน หรือว่าอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ย่านเกียรติกายเนี่ยนะครับ
ก็ตรงจุดบริเวณโถงชั้นหนึ่ง
ใกล้กับที่ทำการปรายศนีย์แล้วก็จุดแถลงข่าว
ก็เห็นน้ำกำลังรั่วซึมหน้าประตูลิฟต์
บริเวณทางเข้าราวกับน้ำตกไหลลงมาโกรกแบบนี้นะฮะ
มีการตั้งคำถามเหตุใดอาคารรัฐสภาแห่งใหม่
ค่านับหมื่นล้านจึงมีข้อบกพร่อง
รั่วซึมจนน้ำท่วมขังได้เช่นนี้

บอกว่าอาคารรัฐสภาฝั่งสวที่อยู่ระหว่างการซ่อมแซม
หลังจากที่ใช้รองรับการปฏิบัติหน้าที่ของสสเมื่อปีที่แล้ว
จะพร้อมรองรับการเคลื่อนย้ายทั้งข้าราชการทั้งเจ้าหน้าที่
เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ตามกำหนดก็คือช่วงตุลาคมนี้ไหม

เพราะจริงนะคุณมันไม่ใช่แค่น้ำรั่วซึมอย่างเดียวไง
ยังมีพวกอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานโต๊ะเก้าอี้ต่าง

นะฮะก็ต้องมีการแก้ไขอุดรอยรั่วอุดรูรั่วนี้นะฮะ
เพราะบางคนมองเป็นเรื่องของแบบความเชื่อนะฮะ
คุณผู้ชมครับเราไปดูความเดือดร้อนของพระและญาติโยม
วัดชัยมงคลที่จังหวัดสมุทรปราการกันบ้างฮะ
เผชิญกับน้ำท่วมสูงในขณะที่ต้องมีการจัดงานชาปนกิจศพ

ชาวบ้านต้องลุยน้ำท่วมประมาณครึ่งเมตร
เพื่อจะเดินเวียนศพรอบเมนสามรอบตามประเพณี
ก่อนจะนำศพขึ้นเผาบนเมน
ก็ถือว่าเป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นเป็นประจำ
ที่วัดชัยมงคลถ้ามีฝนตกหนักระบายน้ำไม่ได้
โอ้โหดูคุณดูสิยังกับคลองรอบเมนงั้นนะฮะ
โดยพระมหาสมบุญขออภัยพระมหาบุญสม
หัวหน้าพระวิทยากรประจำวัดชัยมงคลเป็นผู้โพสต์
พร้อมกับให้ข้อมูลบอกว่าในพื้นที่สมุทรประการ
ฝนตกหนักน้ำท่วมทั้งภายในวัดและบริเวณหน้าวัด
พระเนรออกไปบินทบาทไม่ได้

คณะเจ้าภาพงานศพก็ประสงค์จะทำพิธีตามกำหนด
ก็เลยต้องแห่ศพลุยน้ำเวียนสามรอบ
เป็นภาพที่สะท้อนออกมาแบบนี้แหละครับ

บ้านเรานะครับบ้านเรายังมีร่องมรสุมพาดผ่านกลางประเทศ

ทำให้มีฝนตกหนักกระจายในสามภาค
ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคอีสานตอนล่าง
ฝนเพิ่มขึ้นแล้วนะฮะจากเมื่อสัปดาห์ก่อน
ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
สัปดาห์นี้ฝนตกร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
โดยเฉพาะภาคกลางและกรุงเทพมหานคร
จะมีฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้
จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้
ซ้ำรอยเมื่อคืนนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับ

ก็ฝากกรุงเทพมนครในเรื่องของการประบายน้ำด้วยนะครับ

พอเช้ามาเนี่ยการจราจรก็ติดขัด

ตรงที่มันตกต่อเนื่องมาถึงเช้าเลย